คุณผู้ชมคะที่กาญจนบุรีนี่ก็งานช้างเลยจริงนะคะ
เพราะว่าเห็นเฮลิคอปเตอร์ทหารบินกันวุ่นเลย
ที่บอกว่างานช้างคือช่วยเหลือช้างค่ะคือมันมีลูกช้างป่าบาดเจ็บนะคะ
อยู่ที่ป่าลึกศรีสวัสดิ์นะคะทางด้านของเฮลิคอปเตอร์ทหาร
ค่ายสุรสีก็เลยต้องมีการสั่งบินลงไปที่ป่าลึกนี่แหละเพื่อจะลำเลียงช้างเนี้ยค่ะ

นี่ค่ะช่วงสายวันนี้แหละค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมอุทยานและสัตวแพทย์กว่า สามสิบ นายนะคะ
ต้องช่วยการขนลำเลียงลูกช้างป่าค่ะที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
โดยลูกช้างป่าตัวนี้มันพลัดหลงจากฝูงแล้วก็มีอาการบาดเจ็บ
อยู่ในพื้นที่ปากตำบลเขาโจทย์ในอำเภอศรีสวัสดิ์
ก็ต้องนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ทหารมาที่จุดลงฮอโรงเรียนวัดคอกช้าง
ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับแล้วก็เคลื่อนย้ายเจ้าลูกช้างตัวนี้เนี่ย
ขึ้นรถเดินทางต่อระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เพื่อนำตัวไปรักษาที่ศูนย์พัฒนาการ
จัดการสัตว์ป่าบึงฉวากนะคะก็ทั้งทั้งใหญ่ทั้งหนัก
แต่ก็ทำได้สำเร็จนะคะ โดยลูกช้างตัวนี้เป็นเพศเมียค่ะ
ได้รับบาดเจ็บตรงป่าลึกพื้นที่อุทยานเขื่อนศรีนครินทร์รอยต่อเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
ครับและอุทยานแห่งชาติภูเตยนะคะจริงจริงเนี่ยมันเจ็บตั้งแต่ยี่สิบเก้า
พฤศจิกายนแล้วแล้วลูกช้างตัวนี้เนี่ยก็ป่วยด้วย
ก็เลยต้องรีบลำเลียงแล้วก็นำตัวออกมารักษาเป็นการเร่งด่วนนะคะ
งั้นมันอาจจะตายได้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเข้าไปช่วยเหลือด้วยความยากลำบาก
เริ่มต้นเนี่ยใช้รถโฟลวิวก่อนโฟลวิวเสร็จปุ๊บต้องเดินเท้าต่อ
แล้วก็ไปเจอลูกช้างป่าเพิ่งคลอดเองนะคะตัวเนี้ยค่ะ นี่ตอนที่ไปเจอใหม่ใหม่
ใช่สายสดือยังไม่หลุดเลยอะค่ะสภาพคือสู้ผอมแล้วก็เดินไม่ได้
มีแผลตามตัวค่ะทีมสัตวแพทย์ก็เลยต้องรีบตรวจร่างกายปฐมพยาบาล
เขาบอกว่าผิวหนังเนี่ยมีสีออกสีชมพูด้วยนะ ลักษณะแปลกกว่าช้างทั่วไป
เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะมันเกิดมาแล้วหน้าตาสีผิวมันผิดแปลกอะ อืม
ถูกขับไล่ออกจากฝูง อาจจะเป็นที่มาที่ทำให้บาดเจ็บ
แล้วก็เนี่ยค่ะอยู่ในสภาพนี้ถลอกปอกเปลือกไปหมดเลย
คลอดเลย ใช่ค่ะ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงธรรมชาติ แม่ช้างเพิ่งตกมาเนี่ย
สิ่งแวดล้อมก็บอกนะคะว่า ช้างตัวนี้เนี่ยเป็นลูกช้างธรรมดา
ไม่ใช่ช้างเผือกตอนนี้อยู่ที่บึงฉวักเรียบร้อยแล้วล่ะ
เดี๋ยวจะดูแลฟื้นฟูให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วค่อยนำไปปล่อยป่าค่ะ